ใช่ครับมาดูกันต่ออีกข่าว

จรวดของบริษัทสเปสเอ็กซ์

ขึ้นสู่อวกาศแล้วก็กลับลงมาจอดเหนือมหาสมุทร

ของสหรัฐบรรทุกดาวเทียม

แล้วก็กลับลงมาจอดที่แท่นลงจอด

คือเมื่อก่อนก่อนหน้านี้มีการทดลอง

คราวนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าจะล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวนะฮะ
โดยความสำเร็จของนายอีลอนมัส
ก่อตั้งและประธานบริหารบริษัทสเปสเอ็กซ์ในครั้งนี้
เกิดจากความคิดในการประหยัดค่าใช้จ่าย

เพราะว่าจรวดที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว

ทิ้งไว้เลยนะฮะในอวกาศนะครับ
แต่จรวดลำนี้เคยนำไปใช้งานแล้วสองครั้ง
เพื่อนำดาวเทียมสื่อสารโทรคมนาคม

ด้วยความสูง สามหมื่นสองพันสองร้อย กิโลเมตร

ที่อยู่เหนือผิวโลกไป สี่ร้อย กิโลเมตร
เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเทียบเท่ากับลำ
ที่ลงจอดไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา

ก็ได้ลงจอดในแถบแหลมคานาเวรัล
ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะครับ
ซึ่งจรวด Falcon ไนน์เนี่ยนะคะมีความสูงเท่ากับตึก ยี่สิบสาม ชั้นค่ะ
ของบริษัทสื่อสารโทรคมนาคมโตเกียว
น้ำหนักกว่า สี่พันเจ็ดร้อย กิโลกรัม
ขึ้นสู่วงโคจรนั่นเองค่ะ
ผมถึงถามว่าขึ้นไปลงมาแล้วได้อะไร
ก็คือไม่ไปทิ้งขยะไว้บนอวกาศ

ขึ้นไปเสร็จปล่อยอะไรนะปล่อยอุปกรณ์ต่างเสร็จกลับลงมาจอดได้อีก
ไม่งั้นถูกปล่อยไว้ในอวกาศก็กลายเป็นขยะอวกาศต่อไปนะฮะ